ดูที่นี่เลยนครนายกครับ ครับ
ไฟไหม้มิเตอร์ไฟฟ้าหน้าวัดนะครับคุณผู้ชมฮะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าต้องเร่งเข้าไปดูเลยโอ้โหนี่ไฟลุกไหม้เลย
เป็นมิเตอร์ไฟฟ้าขนาด สามสิบ แอมป์บนเสาไฟฟ้าหน้าวัดบ้านพร้าวพื้นที่หมู่เก้า
ตำบลบ้านพร้าวอำเภอบ้านนาครับ มิเตอร์ไฟฟ้าก็เสียหายไป
แล้วก็ลงมากองอยู่บนพื้นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอบ้านนาเนี่ย
เขาต้องตัดกระแสไฟฟ้าในพื้นที่ก่อนเพื่อทำการซ่อมแซมครับ
นี่ไฟยังลุกอยู่เลยพระลูกวัดบ้านพร้าวก็เล่าแบบนี้ว่า
ก่อนไฟจะลุกไหม้มิเตอร์เนี่ยมีฝนตกลงมาก่อน
พอฝนตกลงมาตามมาด้วยฟ้าผ่าอย่างแรงเลยครับตอนนั้นนี่ไฟดับทั้งวัดเลย
พอเขามองไปหน้าวัดเห็นไฟกำลังลุกไหม้บนมิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย
ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาซ่อมทันทีเลยครับตอนนี้ป่านนี้น่าจะดับแล้วนะฮะ